ส่วนคุณป้าท่านนี้คุณผู้ชมคุณพระพรนึกนึกตามผมนะ
เนี่ยคุณป้านั่งอยู่เบาะข้างคนขับแล้วฝั่งนี้เป็นคนขับใช่ไหม
แต่หน้าต่างตรงข้างคนขับมันเสียคนร้ายยื่นมือเข้ามาหยิบของครับ
หยิบกระเป๋าฟึ๊บไปเลยฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ มาแล้ว แหม อืม ค่ะ นี่
ใบไม้ก็ช่างเนอะแหมแต่ยังดีที่ยังมีภาพให้เราเดาเรื่องได้หน่อยนะคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเข้ามาหยิบเอื้อมปุ๊บไปเลยฮะ
กระเป๋าหนึ่งใบไม่กี่วินาทีจริงจริงจอดรถอยู่ริมถนนนะครับ
ใต้สะพานคนร้ายเปิดประตูเข้ามาแล้วเอาทรัพย์สินไปโอ้โหมูลค่าครึ่งแสนครับคุณผู้ชม
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับเอามาโพสต์ไว้บอกว่าช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยเถอะ
ทีมข่าวโทรไปคุยกับคุณป้าปิยากรท่านอายุหกสิบ
นะครับผู้เสียหายท่านเล่าบอกว่าวันนั้นเนี่ยขับรถไปรับของที่ใต้สะพานพระปกเกล้าครับ
จะเอาไปส่งให้โรงแรมแล้วก็จอดรถไว้นะครับกำลังจะยกของขึ้นรถ
ก็ได้นะฮะคุณป้าเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังยุ่งเลย
กำลังยุ่งกับการจัดของบนรถนะครับใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ
ยื่นมือเข้ามาหยิบกระเป๋าคุณป้าไปแล้วขึ้นรถตุ๊กหนีไปเลยนะฮะ
ในกระเป๋านะครับมีสร้อยทองหนึ่งบาทนะฮะ
มีสร้อยทองหนึ่งบาทนะครับแล้วก็พระเลี่ยมทอง
เงินสด ห้าพัน บาทแล้วก็ของอื่นรวมแล้วเนี่ยนะฮะ
ห้าหมื่นบาทได้นะครับห้าหมื่นบาทได้
หลังเกิดเหตุนะคุณป้าไปแจ้งความที่สอนอพระราชวังครับ
แล้วก็อยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้ฝากเรื่องนี้นะครับ
อุทาหรณ์นะครับประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว
ใครมีเบาะแสนะครับแจ้งไปที่เบอร์ผู้เสียหายดิ
ปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วช่วยคุณป้าหน่อยโอ้โห
โดนไปครึ่งแสนได้ฮะ ค่ะส่วนอีกที่หนึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่า
โจรขโมยเหมือนกันคุณผู้ ชมค่ะ แล้วแปลกมากจริงๆนะครับ
โจรรายนี้มาแบบมาแบบคนดีอะเพราะว่าอุ้มพระมา
คุณผู้ชม มือขวาเนี่ยคือถือพระพุทธรูปมา ขวานั่นพระเหรอ อ๋อนี่นี่
แล้วย่องเข้าร้านขายของชำไปเอาไข่ไข่ไก่ค่ะ
กับเงินสดไปอีกพันกว่าบาทแล้วก็เดินออกไปเนี่ยค่ะ
เราก็ไม่เข้าใจนะว่าว่าอันนี้คือคืออะไร
เมื่อกี้เราพยายามหาคำตอบ กันแล้ว ว่า เรา พยายามหาคำตอบว่าทำไม
อุ้มพระถือพระมาด้วยทำไม เพื่อเพื่ออะไรก็ไม่ทราบ
เหมือนกันนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณหกโมงครึ่งนะคะ
ที่ซอยอภัยหนึ่งเขตเทศบาลเมืองกาลสินเข้าไปในร้านเนี่ยค่ะ
มือนึงถือพระอีกมือนึงถือเงินที่ขโมย ยังไงกันแน่ ครับ อ่า
นะคุณป้าก็บอกว่าตื่นมาตอนเช้าไปทำธุระอยู่หลังร้าน
เขาได้ยินเสียงเหมือนคนเข้าร้านมาก็ออกไปดูก็ไม่เจอใคร
แต่ไข่ไก่เนี่ยหายไปสองฟองก็เลยเห็นภาพนี้จากกล้องวงจรปิดค่ะ
เนี่ยค่ะก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองกาลสินนะคะ
อยากให้ตำรวจจับหัวขโมยรายนี้ให้ได้เพราะว่าดูจากท่าทีแล้ว
น่าจะไปก่อเหตุที่อื่นอีกแน่นอนค่ะ โอ้เข้าหลังร้านนานๆก็คงต้อง ครับ
ระมัดระวังแล้วล่ะค่ะ นะคะ อืม